ต้องเล่นลิ้นเก่งเวลาเราไปสอบใบผู้ประกาศเนี่ย
เวลาเขาพูดรอเรือบางคนพูดรอเรือไม่ได้จะแบบ
ต้องรอเรือชัด เออเราก็ต้องแบบซ้อมซ้อมจะ รอเรือถึงจะมาถูก
มีลอลิงหกตัว นะ อ่า พี่ต้น พี่ต้นเอา รอเรือหกตัวอะพี่อะอ่านสิคะคุณผู้ชมอ่านไป ด้วย แต่คน แรกกับพี่ต้นอะ ผมผมเอาลอลิงไปแล้วพี่ต้นเอารอเรือไปเออผมคิดว่าผมตาฝาดไปนะ อะเดี๋ยวเดี๋ยว จะเพิ่งอ่านเห็นรอเรือกี่ตัวก่อน โอ้โหตาลายมากเลยอะ รอเรือกี่ตัวอ่านได้มันชื่อจริงนี่ไม่ได้โมนะ ไม่ได้โจ๊กนะเป็นเรื่องจริงนะคะมีเด็กชื่อแปลกคนแรกชื่อว่าลันลลินมีลอลิงหกตัว อายุสี่ เออ อ่านได้ด้วยเหรออย่างเงี้ย เหรอ อะเมื่อสักครู่นี้
ตาและยายส่วนคนโตชื่อลัลลาลินมีความหมายว่าเด็กหญิงผู้น่ารัก
ส่วนรสลินแปลว่าผู้หญิงที่สวยเสมอ
เดี๋ยวอันนี้แปลเองฉบับไหนเขาแปลแบบนี้
จริง อันนี้แปลจริง อยากมีส่วนร่วมรอเรือไงรอรีน
ฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ
เรือหกตัวนี่คือแปลว่าความรักของคนทั้งหกค่ะ
ก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายค่ะ
เป็นความรักที่เอามารวมกันค่ะแล้วก็เป็นตัวน้องค่ะ

ลาลาลินนี่แปลว่าเด็กหญิงผู้น่ารักค่ะ

เลี้ยงง่ายค่ะ ไม่ไม่ค่อยงอแงค่ะ

พี่เบิร์ตบอกว่าอันแรกลอลิงเข้าใจอ่านออกลันละลอนใช่ไหมนะคะ
ลันละลินอ่านได้แต่พอรอเรือหกตัวเนี่ยแหม
มันก็ต้องตีความกันหน่อยแล้วนะคะว่าอ่านว่ายังไง
เราถามคุณแม่ว่าคุณแม่ตอนที่น้องไปโรงเรียนเนี่ยมีปัญหาบ้างไหม
แม่บอกมีปัญหาช่วงแรกก็มีปัญหาแต่ว่าช่วงหลังเนี่ย

เล่าให้ฟังบอกว่าคือเคยพาน้องรอเรือหกตัว
น้องรันดรอนเนี่ยไปที่โรงพยาบาลปรากฏว่าระหว่างรอที่
รอจะขานชื่อ รอจะขานชื่อพอถึงคิวน้อง ว่าแล้วเออเออ
คุณพยาบาลบอกขอเชิญคุณรอรอรอรอรอรับยาช่องสาม
เดี๋ยวแผ่นเสียงตกร่องเหรอคือรอรอรอรับยา
พี่พี่ออกให้ครบรอเรือหกตัว โอ้เดี๋ยวนะรอรอรอรอรอรอรอรับยา หายป่วยพอดี
หรืออ้าวเขาบอกว่าให้รอทำไมคุณไปรับยา
นี่ค่ะกลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่น่ารักนะคะ
แต่ว่าคนที่ไปใช้บริการที่โรงพยาบาลสุดท้ายก็รู้ว่าอ๋อ น้องคนนี้ชื่อว่า น้อง รันระรอนไม่ใช่น้องรอรอรอรอรอรอ เออเท่ดีเนอะ แล้วแบบนี้นะเข้าห้าง